ร้องได้ให้ล้าน

หรือฉันต้องรอให้ชิน

ดมกลิ่นเกสรให้คุ้มให้พ

ไม่เป็นใช่ไหม
จึงไม่เข้าใจคน

เห็นถึงความความมานะค่ะ

สายตาของความมุ่งมั่นของคนที่เป็นแม่
แล้วก็เห็นสายตามุ่งมั่นของคนที่เป็นลูกที่แม่นั่งอยู่ตรงนี้ด้วย
คุณแม่เองก็ดูลูกสาวร้องเพลงไป
ก็ร้องไห้ไปนะคุณแม่นะ นะคะ ขอให้เพลงนี้เพลงที่สองของคุณ
ดาวผ่านไปอย่างโชคดีนะคะขอให้ได้เงินสองหมื่นไปค่ะ
ครับ ผ่านไปแล้วนะครับเพลงที่สองนะครับมูลค่า
สองหมื่นบาทคุณดาวร้องได้หรือว่าร้องผิด

เพลงที่สองมูลค่า สองหมื่น บาทคุณ
ดาวร้อง

แล้วก็เห็นสายตามุ่งมั่นของคนที่เป็นลูกที่แม่นั่งอยู่ตรงนี้ด้วย
แล้วก็เห็นสายตามุ่งมั่นของคนที่เป็นลูกที่แม่นั่งอยู่ตรงนี้ด้วย
ร้องได้ครับ
แล้วก็เห็นสายตามุ่งมั่นของคนที่เป็นลูกที่แม่นั่งอยู่ตรงนี้ด้วย
ร้องได้ให้ล้าน

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้แบบนี้ค่ะคุณดาวคะรับแล้วค่ะสองหมื่น
เอิ้นขวัญวรรณญานะครับผีเสื้อใจร้ายกับดอกไม้ใจอ่อนนะครับ
ก็เป็นเพลงที่ภัยร้ออีกเพลงหนึ่ง
ดาว ตอนนี้คุณดาวรู้สึกยังไงคะ?
ดีใจ ดีใจ
ไม่ได้
ทำงานมานานเท่าไหร่แล้วคะคุณดาว
ปีจะเข้าสี่ปี

นี่เป็นงานแรกหลังจากที่ อาการมันเริ่มลุกลาม ค่ะ
ที่ได้ทำอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย

เพลงสองหมื่น

ดีใจที่ ได้แบ่งเบาภา

ตอนแรกเนี่ยที่เราดูภาพชีวิตของคุณดาว
เห็นสามีไปพ่นยาฆ่าแมลงนะคุณดาวนะ

มันเป็นอาชีพที่คนส่วนใหญ่เขาไม่ทำ
เพราะว่ามันค่อนข้างอันตราย
ใช่ค่ะ ก็ต้องดมเข้าไปด้วยอะไรเข้าไปด้วย
แต่สามีก็ต้องทำเพราะว่า

ว่าคุณดาวคงจะรู้สึกดีมากกว่านี้

ต่อไปนี้ก็จะเป็นอย่างอื่นแล้ว

เดี๋ยวเรามาถามกันในครั้งหน้าว่านอกจากค่าผ่า
ตัดที่จะต้องใช้หมื่นห้าเนี่ยคุณดาวจะเอาไปทำอะไรอีกนะคะ
หกหมื่นที่อยากจะได้นะคะแต่วันนี้เวลาหมดแล้วค่ะ
ให้คุณดาวได้ไปพักสักนิดนึงนะคะ
เพื่อเจอกันในครั้งหน้าจะได้ร้องได้หลายเพลงเนาะ
เผื่อได้เกินหกหมื่นไปจะได้จะได้เอาไปทำอย่างอื่นด้วย
ดูแลตัวเองได้ด้วยนะคุณดาวนะดูแลคุณแม่ได้ด้วย
คุณผู้ชมก็เตรียมตัวนะครับในคราวหน้านะครับ
เชียร์ผู้หญิงนักสู้คนนี้ได้ใหม่นะครับคุณดาวที่สู้เพื่อลูกนะครับ
สู้เพื่อแม่สู้เพื่อครอบครัวของตัวเองนะครับ
เชียร์เธอกันต่อได้ในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้
ที่เดียวเท่านั้นนะครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทั้งวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับ
ค่ะจบจากรายการของเราค่ะพี่เอชายามิชัยรออยู่ค่ะ
รายการเกมต่อชีวิตค่ะ ครับทั้งเกมต่อชีวิตและร้องได้ให้ล้านนะครับ
มีเงินรางวัลรอคุณผู้ชมอยู่แล้วรายการละหนึ่งล้านบาท
แจกเรื่อยทั้งสองรายการเลยนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่ครับ
วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ถ้าอยู่ดีน้องนอนดิ้นแล้วดึงสายยาง
ป้อนนมหลุดออกมาจากปากวิธีการสอดเข้าไปคืออะไรคะ
เราก็ทำความสะอาดสายคือแบบให้มันอนามัยที่สุด
แล้วก็สอดเข้าไปทางปากพอเวลาถ้าน้องไม่กลืนอะ
มันจะไปทิ่มตรงช่วงลำคอก็อาจจะเป็นแผล อืม
หลับบ้างไหมกลางคืน ไม่ค่ะเวลาจะพลิกตัวก็เจ็บ
เวลาลุกไปเข้าห้องน้ำก็เจ็บ ถ้าคุณดาวปล่อยไว้อย่างนี้นานนาน
โดยที่ไม่รักษาเลยจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณดาวบ้าง
ก็หนักถึงขั้นที่กินกระดูก